คือผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา

ก็เห็นเฮ้ยอะไรชี้ชี้เอ้ยอะไรอะอะไรอะทำเป็นไม่สนใจจะมาขึ้นรถเอ้ยหยุดหยุด หยุด โอ้โหจะวิ่งหนีตำรวจสอง
นายครับวิ่งไล่ตามเนี่ยฮะชาวโซเชียลมาคอมเมนต์บอกว่าสวรรค์มีตานะฮะดี
ที่ตำรวจเห็นซะก่อนบางคนบอกว่าไม่รอดแน่คาหนัง
คาเขาแบบนี้ชื่นชมตำรวจนะครับที่หูตาไวจริงๆไม่นิ่งดูดายนะครับไม่รู้จะ เอาไปทำอะไรหรือเปล่า ค่ะ เออ